สวัสดีครับ เรื่องรอบขอบสนามนะครับ สวัสดีครับ
แล้วก็สปีดบอลสุดยอดมากนะครับเกมมันระทึกใจตลอดทั้งเก้าสิบนาที
แล้วก็บอลถ้วยอีกหนึ่งนัด ชนะได้หมดเลยไม่น่าเชื่อ
วานนี้ถือว่าฟอร์มดีนะครับเดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่าเกมเมื่อคืน
เมื่อวานที่ผ่านมานั้นเป็นอย่างไรนะครับ
โอ้โหเมื่อวานนี้แฟนบอลเขาบอกว่าแน่นเลยนะเป็นอีกหนึ่งนัดที่ตัวขายเกลี้ยง
โอ้โหขายเกลี้ยงก่อนที่เกมจะเริ่มหลายสัปดาห์อยู่เหมือนกันนะครับครับ
สัปดาห์ก่อนที่เกมจะเริ่มมีการขายตั๋วกันไป ลุยขึ้นมาก่อนนะครับ
เมืองทองทิสตองโดแล้วไหลลูกนี้เฮียสินแลบเติมขึ้นมาแล้วก็อัดเข้าไปตรงกลางให้กับ อดิศักดิ์ไกรสอนนะครับ

ช่วงนาทีที่ ยี่สิบหก คือช่วงแรกๆเนี่ยเกมมันก็ยังอึดอัดอยู่ทั้งคู่ก็เล่นอย่างระมัดระวังแหละเพราะมันเป็นเกมใหญ่
บุรีรำเองก็หวังที่จะมาเอาคืนให้ได้นะ สุดท้ายโดนเมืองทองนำก่อนนะครับ
แล้วพอโดนนำนี่โอ้โหมีดราม่าเลยครับ
กองหน้าของบุรีรำไปเหมือนจะเล่นนอกเกมใส่ธนบุญเกษารัฐนะครับ
ตัดสินชาวญี่ปุ่นในเกมนี้ก็คือทาคุโตโอกาเบะ

แดงโดยตรงนะครับเพราะว่าไปเห็นจังหวะแถมคือมีการเหยียบไปที่หน้าอกธนบูรณ์นะครับ
และดูปั่นของธีรศิลป์แดงดาโอสุดสวยมากนะครับ
โอ้โหเหลือบมองนิดเดียวแล้วปั่นซ้ายโค้งครับ
หนีเป็น สองศูนย์ ครับอีกสามนาทีต่อมาโอ้โหคนน้อยกว่าแล้วเมืองทองไม่ได้เผาเกมนะครับ
พอเห็นบุรีรำเพียงพล้ำแบบนี้เนี่ยอัดเลยครับ
ช่วงท้ายครึ่งแรกนะครับมีอัดหนักใส่กันด้วยครับในจังหวะนี้นะครับ
โอ้โหเป็นธีรทรบุญมาทันครับไปโดนสุรีสุขะพุ่งเสียบจนตัวลอยเลยครับ
แฟนนี่ก็กดดันให้แจกใบแดงอีกนะแต่ผู้ตัดสินชาวญี่ปุ่นยังปราณีให้แค่ใบเหลืองนะครับ
แต่ว่าวานจังหวะการแจกใบเหลืองหรือว่าใบแดงนี่การประท้วงดูแล้วเนี่ยไม่มีความต่อเนื่อง
อันนี้ต้องพูดตามภาพที่เห็นนะครับไม่เหมือนกับตอนที่ผู้สินไทยตัดสินนะครับ
คือความเฮี้ยบของเขานี่เอาอยู่และดูครับ พอ เกมนั้นลงตัวมากขึ้นผ่อนคลายมากขึ้นประตูที่สามตามมาครับ
ธีรศิลป์นะครับมีโอกาสให้ลูกนี้แล้วเป็นควินตันซินวานะครับที่ยิงเข้าไปหนี สามศูนย์ที่ หกสิบส
เป็นลูกถนัดของเขาด้วยนะครับ แต่ว่าบุรีรัมย์เองก็ไม่ยอมนะครับ สู้เต็มที่แล้วก็มาได้ประตูตีไข่แตกจากอันเดรสตุนเยสนะครับ
กองหลังของบุรีรัมย์นี่แหละที่เติมขึ้นมายิงในจังหวะนี้ครับไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสาม
ก็เป็นว่าสกอร์นั้นไม่เพียงพอนะครับที่บุรีรำนั้นจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ
แพ้เมืองทองติดต่อกันสามนัดในปีนี้ครับทำให้เมืองทองนั้นเข้าสู่รอบแปดทีมครับ
บุรีรำแชมป์เก่าตกรอบไฮไลท์สำคัญนะครับในช่วงพักครึ่งครับคนดังมากันมากมายนะครับ
แต่ว่าอันนี้ถือว่าดังในวงการกีฬาครับหลายคนอยากจะเห็น
มาครั้งนี้ก็ประกาศกล้าวเลยเธอนี้เขาบอกว่าเป็นแฟนพันธ์แท้เมืองทองนะ
นะครับถือว่ามาช่วยกันในการโปรโมทกีฬาและกันต่างคนต่างช่วยหนุนกันนะครับ
เรื่องราวนอกสนามยังมีให้ได้ติดตามอีกนะครับ
ไปดูภาพนี้หน่อยในโลกโซเชียลเขาบอกว่าพูดถึงอย่างมากเลย
โอ้โหเป็นภาพความประทับใจนะคราวนี้
สำหรับธีรทรบุญมาทันนะครับของเมืองทองที่โผล่เข้าไปกอด
เล็กซาเดกามากุญซือชาวบราซิลที่เคยร่วมงานกันที่บุรีรำนะครับ
ปัจจุบันเนี่ยทั้งคู่ก็ออกจากมาออกมาจากบุรีรัมย์แล้ว

ขณะที่ธีรทรนั้นก็ออกมาทีหลังมาอยู่กับทางเมืองทองที่เราเห็นตอนนี้นะครับ
แล้วก็มีประเด็นเกิดขึ้นมากมาย
กามานี่มีข่าวนะครับว่าที่อยู่ในไทยตอนนี้ก็อาจจะมีโอกาสได้คุมทีมชาติในชุดซีเกมนะครับ

ธีรทรที่ผู้แสดงถึงความรู้สึกหลังเกม
ข่าวนี้ก็พูดถึงเหมือนกันอีกครั้งหนึ่ง
ไปดูหน่อยว่าธีรทรเขาพูดอย่างไรหลังจบเกมนี้

ครับคือช่างภาพที่ไปถ่ายก็คือ

พี่คิตตี้ของผมนะครับจากสยามสปอร์ตนะครับ
ก็ไปถามครั้งที่แล้วคือคนคนเดียวกัน

แล้วก็เทียทรก็อยากจะจบปัญหา
ที่เกิดขึ้นระหว่างแฟนบอลกับตัวเขาด้วย
ซึ่งมันเกิดจากอารมณ์ของเกมมากกว่า

แล้วครั้งนี้เนี่ยผมเชื่อว่าทุกอย่างมันก็เบาบางลงไปแล้ว

ปัจจัยนอกสนามเนี่ยมันจะน้อยลงไปแล้วครับ
ดูบรรยากาศด้านอื่นกันบ้างนะครับ

หลังจากที่บุรีรำนั้นแพ้นะพวกเขาก็

สรุปว่าเสียใจแต่ใจต้องไม่เสียครับ
เมืองทองนะครับก็พูดถึงเบื้องหลัง
ชนะครั้งนี้ว่ามอบชัยชนะให้กับแฟนบอล
แล้วก็เส้นทางปีนี้ครับสามแชมป์

ไปนะครับพวกเขาเองเนี่ยถึงแม้ว่า
จะแพ้แต่ก็สู้เต็มที่นะ
บุรีรำเนี่ยก็โพสต์เอาไว้นะครับถึงแม้ว่าจะเสียใจ

เป็นช่วงในการปรับตัวจริงนะครับบุรีรำเคยยิ่งใหญ่มาเมื่อปีที่แล้ว
ซึ่งเราเห็นถึงปัจจัยของนักเตะที่มันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับตัวหลากหลายคนออกไป
แล้วก็นักเตะไทยตัวหลักก็ยังบาดเจ็บอยู่

เพราะว่าเยาวชนถือว่าเป็นรากฐานสำคัญ
ที่เมืองทองนั้นได้นักเตะจากทีมอื่นมา
แต่เป็นดาวรุ่งนะครับที่ฮอตมารวมตัวกัน
มันก็เลยทำให้ทีมนั้นเฟื่องฟูได้เร็วมากนะครับ

ก็หนีพ้นคนนี้เป็นกระแสทุกครั้งเวลามาที่นี่
นั่นก็คือเมพิชชนาธิ์นะครับ
แล้วก็มีข้อความนะครับหลังจากที่ทีมนั้น
เก็บใช้ชนะได้อย่างหน้าจอเลยนะครับ สามหนึ่ง เข้ารอบ

ก่อนจะเข้าสนามก็มีนักข่าวตามไปถ่าย

คือต้องบอกเลยว่าตอนนี้สื่อกีฬาเนี่ยถ้าเกิดไปที่สนามนี้เนี่ย
ไปเดินเหลตามองหาเมพิชชนาธิ์ด้วยตาต้องเป็นสับปะรดเลยนะ
แต่ก็หาตัวไม่ยากเพราะว่าไปถึงแล้วเนี่ยโอ้โหแฟนบอลเขาก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี

อะขณะที่อีกหนึ่งคนนะครับก็คือโปรเมเอริยาจุธานุการนะครับ
กอล์ฟหญิงมือสองของโลกนะครับเธอนั้นก็เพิ่งได้แชมป์เมเจอร์แรกในศึก
วีแมนบริติชโอเพ่นก็ประกาศตัวเป็นแฟนบอลเมืองทองนะครับ
เดี๋ยวก็จะไปลุ้นกันต่อกับโอลิมปิกสำหรับโปรเมนะครับ
ต่างคนต่างเชียร์นะครับมาเชียร์บอลแล้วก็อย่าลืมเชียร์เขาที่โอลิมปิก
โดยหมายเลขสองนะครับก็คืออันดับสองของโลกนะครับ
ถ้าเป็นหมายเลขนี้ในบอลเนี่ยก็จะเป็นตำแหน่งกองหลัง
เอาล่ะมีอีกคู่นึงให้ได้ติดตามกันนะครับไปดูกันหน่อย
แต่ว่าคู่นี้สู้กันสนุกครับชาคริสระวันประโคนครับตามตีเสมอในนาทีที่เจ็ดสิบ
เป็นยานิดยาโล่นะครับตีเสมอให้นะครับ จบเก้าสิบนาทีเสมอหนึ่งหนึ่งนะครับชาคริตยิงยิงนำไปก่อน ใช่ครับ ใช่ครับ
และจากนั้นนะครับในช่วงต่อเวลาพิเศษนาทีที่สามนะครับราชบุรีได้จุดโทษ
แล้วก็เป็นยานิกยาโลนะครับยิงเมื่อสักครู่นะครับ
ก่อนที่ประธานแมสซิริของทางโคราชจะโดนไล่ออกจังหวะนี้นาทีหนึ่งร้อยสิบห้าด้วยนะครับ
ต้องชมว่ายานิกยาโลนี่ฟอร์มดีนะเมื่อวานนี้
ประตูนี้มาไม่ครบนะครับในไฮไลท์ของเราก็ให้ติดตามจังหวะสำคัญสำคัญนะครับ
ส่วนการพบกันของทีมในดิวิชั่นหนึ่งนะครับขอนแก่นยูไนเต็ดเจ้าถิ่นที่เพิ่งมีปัญหาเรื่องทำร้ายผู้ตัดสินนอกสนาม
ก็เปิดบ้านชนะประจวบเอฟซีไปสองต่อศูนย์ครับ
ได้ประตูจากอมรทำนามนะครับยิงไกลสุดสวยเลยนาทีที่ สี่สิบสอง แต่ว่าแล้วก็ได้อีกประตูหนึ่งนะครับ
กอก้าเบลัสโกยิงนิ่มๆเข้าไปก็ปิดท้ายนาทีที่ ห้าสิบสอง ก็ชนะไป สองศูนย์ ครับ
ผลในคู่อื่นครับที่น่าสนใจนะครับสุพรรณบุรีเอาชนะเชียงรายยูไนเต็ดหนึ่งต่อศูนย์การท่าเรือครับ
เอาชนะศรีสะเกษ สองศูนย์ อาร์มี่ยูไนเต็ดเสมอกับสุโขทัย สามสาม ในเวลา เก้าสิบ นาทีก่อนชนะ สี่สาม ในช่วงต่อเวลาพิเศษ
ไปดูเกมฟุตซอลลีกกันบ้างนะครับเมื่อวานก็มีการถ่ายทอดสดนะครับทางไทยรัฐทีวีคู่นี้โอ้โห
เป็นคู่ใหญ่แล้วก็สนุกตื่นเต้นนะครับเหมือนหนังชีวิตเลยครับบางกอกซิตี้
ชุดเหลือนะครับเปิดบ้านแพ้ราชนาวีสุดดูเดือดเลยครับสี่ต่อห้าเจ้าถิ่นนำก่อนนะครับจากไตรรงเพชรเทียม
ลูกใช่ครับแจ็คสันซันโตสนะครับและพีรพลตากริมนอกนะครับ
แต่ว่าราชนาวีเองก็ทวงคืนสี่ประตูรวดเลยครับ
ณัฐวุฒิน้ำจันทร์วิภูสนะเปี่ยมสวัสดิ์วีรพงษ์ชัยวงศ์และอิทธิชาประภาพันธ์นะครับ
ก็ยิงลูกที่สองก่อนที่เจ้าถิ่นนั้นจะได้อีกหนึ่งลูกจากแจ็คสันซันโตสนะครับ
จบเกมครับราชนาวีก็ชนะไปแล้วก็ขึ้นมาอยู่อันดับที่สองชั่วคราวนะครับ
เอาชนะหมอภาคขอนแก่น เจ็ดต่อหนึ่ง มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตครับเสมอกับ แคท เอฟ ซี หนึ่งหนึ่ง
แล้วก็ชมบุรีบลูเวฟนะครับเอาชนะสมุทรสาครหกประตูต่อ
ครับโปรแกรมการถ่ายทอดนะครับวันนี้ยังมีอีกหนึ่งคู่นะครับสี่โมงห้านาที
ส่วนฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียนนะครับที่ประเทศพม่าวันนี้ทีมชาติไทยครับ
ชิงชนะเลิศกับเวียดนามในเวลาสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ลุ้นเป็นแชมป์สูงสุดสมัยที่สามนะครับ
ส่วนคู่ชิงอันดับ สาม ในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีออสเตรเลีย ยู ยี่สิบ จะเจอกับพม่านะครับ